ช่วงนี้ใช่ไหมหลายคนอยู่บ้านก็ถูกอกถูกใจแม่ค้าออนไลน์
ใช่ไม่ต้องไปตั้งแผงไม่ต้องไปเสียค่าเช่าไม่ต้องไปยกของอะไรให้เมื่อย
เงินไปเร็วนะคะ เงินคนซื้อใช่ไหม
ชอบกระจายแบบนี้แม่ค้าเขาถูกใจเพราะว่าอะไร

หลายคนมาตั้งร้านค้าออนไลน์อย่างแม่ค้าจิ๋วคนนี้
โอ้โหลีลาขายเธอไม่ธรรมดาเป็นยังไงไปดู
ค่ะ ไม่เอฟเล็กขอคนพร้อมไม่เอฟเล็กมาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ

ประมาณ M L สามารถใส่ได้แต่ S จะใส่เป็น oversize M L สามารถใส่ได้ S จะใส่เป็น oversize ตัวนี้ F Nike มาทุกคนเจ็ดสิบอะแม่
ตัวนี้หนูขอเจ็ดสิบได้ไหมอะหนูขอเจ็ดสิบได้ไหมอะแม่ ตัวนี้ F Nike มาเจ็ดสิบค่ะ M L ใส่สามารถใส่ได้ S จะใส่เป็น oversize ค่ะแม่

คือดีมากคือรสมากคือปังไม่ไหวอะคือคือกินกินจ้ะแม่ เขาขออะไร
นะขอเจ็ดสิบ มีเจ็ดสิบตัว

เอฟมาเอฟมา เอาส่งส่งให้น้องก่อนอีกขวด

ดูโอ้โหพลังเหลือล้นมากจริง

ไม่ได้โกรธค่ะแต่กลัวแม่ได้ยินว่าเอาเสื้อแม่มาขายหรือเปล่า

ไม่ได้มีข้อห้องข้อห้ามของคนที่จะขายออนไลน์ถูกไหม

เข้าตากรรมการเข้าตาสื่อ
เข้าตาลูกค้าเนี่ยก็ขายดิบขายดี